ก่อนอื่นเลยเราจำเรื่องบิ๊กเอ็มได้ไหมฮะ

กองสลากพลัสอีกเรื่องหนึ่งวันนี้กองสลากพลัสขายแล้ว ถูกต้องไหมลูกขายตอนเที่ยง ใช่

แต่ปรากฏว่ามันกลายเป็นมหากราบแองจี้ คือ
ต้องบอกว่าต่อจากหมวดจรูนกับครูปีชาก็เป็นเรื่องนี้นะ
ก็พี่ว่ามันอันนี้ยาวกว่าเพราะว่าจุดเริ่มต้นเนี่ยจะไปฟ้องคุณนวัดเขาก่อน
เราจะการประกวดมิสแกรนเนี่ยก็จะเห็นว่าจะให้แบบว่าเหมือนมีสัญญากัน
ว่าจะให้มิสแกรนเนี่ยไปมอบรางวัลสำหรับคนที่ถูกรางวัลที่หนึ่งตลอดเวลา
ทุกงวดปรากฏว่าหลังเนี่ยก็ไม่ได้เอาคุณอิงฟ้าคืออิงฟ้าวราหะใช่ไหม

ต้องยอมรับอิงฟ้าเป็นกระแสของอิงฟ้าเอ๊ะทำไมอิงฟ้าไม่เห็นไปมอบรางวัลหลัง
เขาก็เลยอ้าวเดี๋ยวจะฟ้องแล้วนะการประกวดมิสแกรน ก็ว่าคุณนวัดเขาก็เสียกลับไง เขาก็ส่งนางงามเหมือนเดิมนี่ ว่าผิดสัญญา ได้หรือแม่ ใช่
พวกนั้นก็คือนางงามเหมือนกันที่เอารางวัลไปให้สักพักบอกเดี๋ยวจะฟ้องคุณนวัดร้อยล้าน
ใช่พี่นวัดก็ตอบกลับเลยว่าแม้จะให้ส่งไปได้ยังไงล่ะก็คนที่ถูกมันไม่มีจริง ก็คือคนที่ถูกเนี่ยไปจ้าง ห้าพัน บาท
มอมณี ใช่ มอมณี สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ
และในสัญญาเนี่ยก็คือมิสแกนเนี่ยต้องไปแจกที่กรุงเทพกับปริมณฑลต่างจังหวัดไม่ไป
คุณนวัดก็ไปสืบมาว่าถูกจริงหรือเปล่าถูกจริงหรือเปล่า
เพราะมีคนมาเล่าว่าอันนี้เป็นหวยทิพย์ตั้งแต่งวดแรกเลย
ตั้งแต่งวดแรก ก็คือกลายเป็นเรื่องเป็นราวจนในที่สุดวันดีคืนดี
ก็ไปแจ็คพอร์ตที่บิ๊กเอ็ม บิ๊กเอ็มก็บอกว่าไปรับงานเกี่ยวกับเพชรพลอย
ไปเจอเวอรี่ขนาดนั้นอุ้ย น้ำตาไหล ตื่นเต้น

ก็ที่เขาโพสต์ไอจีแรกสุดที่เป็นข่าวเลยคือโพสต์ไอจีบอกกรี๊ดกลางกองถ่าย ยี่สิบสี่
แล้วก็โพสต์ภาพ วันนั้นเก้งกวางอยากเป็นสะใภ้บิ๊กเอ็มกันหมด แต่ไปอ่านคอมเมนต์ดี
ฉันยังบอกว่าทุกวันนี้หลังจากที่ฉันโดนทัวร์ลงบ่อยฉันเป็นคนเสพติดคอมเมนต์

เฮ้ยแต่คอมเมนต์เขารู้นะ พวกเราเองน่ะที่ไม่รู้แต่คนดูอะเขารู้
แม่เอาตรงนะวันนั้นเอาตรงดารามันยากอะแม่ศูนย์จุดศูนย์กว่าเปอร์เซ็นต์ที่จะถูก
ใช่วันนั้นยังตกใจว่ามัน ขนาดนี้ ไม่ใช่ศูนย์
ในล้าน หนึ่งในล้าน ใช่ไหมฮะร้อยล้านใบมีคน ถูกร้อยคน หนึ่งในร้อยด้วยอืม ใช่
เพราะฉะนั้นหนึ่งเนี่ยเราพูดกันมาตลอด ก็กลายเป็นบิ๊กเอ็ม
หลังจากนั้นปุ๊บ ช่องเจ็ด คุณนวัดก็ไลฟ์สดคู่กับบิ๊กเอ็ม
ต้องไหมไลฟ์สดบอกยอมรับทำไปโดยไม่รู้
สักพักเจ้าของร้านเพชร มาร้องไห้ คราวนี้เพชรพันปีร้องไห้มาคุณเพชรพันปี
ยาวไปยาวไปยาวไปเลย คือที่คุณเพชรพันปีออกมาร้องไห้
นั่นเป็นครั้งแรกที่คุณเพชรพันปีออกมาเลยนะคะเพราะก่อนนั้นเป็นคนอื่นออกมา
ออกมาร้องไห้เพราะว่าสงสารบิ๊กเอ็ม หลังจากที่ช่องเจ็ดอะ ครับ
ฟาดเปรี้ยงมาว่ายกเลิกสัญญาบิ๊กเอ็มเขาออกมาร้องห่มร้องไห้
บอกว่าสงสารเขาอย่าไปทำเขาเลยเธอผิดเองอย่าไปแบบลงที่บิ๊กเอ็มเลยอะไรอย่างนี้
แล้วก็มีตัวละครใหม่มาหลังจากนั้นคือหมอดูที่ชื่อ
อาจารย์ลีลาดา ครับผม อาจารย์ลีลาดา ก็ออกมาแฉว่าความยุติอะไรนะ
หน้าที่ของฉันคือทำให้บิ๊กเอ็มพ้นมณฑินหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
แล้วก็ออกมาแฉคุณเพชรพันปีอันนี้คือตอนที่ร้องไห้ตอนรู้ว่าบีเอ็มโดนยกเลิกสัญญา
ก็คือบิ๊กเอ็มเนี่ยไม่ได้รู้จักคุณเพชรพันปีนะรู้จักกับหมอดู
อาจารย์เรดาแล้วก็ทำสบู่ด้วยกัน ใช่ทำสบู่ด้วยกันแล้วก็คุณเพชรพันปีเนี่ย ขังอีกใช่ไหมล่ะ
ก็สั่งสบู่อาจารย์ลีลาดา สองหมื่น ก้อน นะครับแล้วก็บอกว่ามีข้อแม้ว่า อืม
ต้องพาบิ๊กเอ็มมาหาด้วย อะพอพอร้องไห้เสร็จปุ๊บหมอลิลดาออกมาปุ๊บ
ก็เป็นตัวละครอีกคนนึงคือลูกชายเพชรพันปีที่ออกมาที่วันนั้นเราคุยกันบอกว่า
แต่เขาเหมือนอ่านบทอ่านสคริปต์เนาะ
มีพาดพิงบอกว่าแม่ผมยอมรับแม่ผมรับงานจริงนู่นนี่นั่นโน่น
แล้วก็พาดพิงไปถึงหมอดูลินลาดาบอกว่า
คุณอย่ามาโบ้ยให้แม่ผมเรื่องบิ๊กเอ็ม
เพราะคุณเป็นคนพามาคุณก็รู้เห็นรู้เรื่องรู้ราวด้วย
คุณก็รู้อยู่ว่าคุณเองก็รับเงิน
แล้วรู้ว่ามันเป็นแบบการตลาดมาร์เก็ตติ้ง
ง่ายหวยยี่สิบสี่ล้านไม่ได้ถูกจริงอันนี้คือที่ลูกเขาพูดมาเซ็ตกันขึ้นมาเพื่อมา
เก็ตติ้ง คุณแม่ผมก็ร่วมด้วยอาจารย์ลินลดาหมอดูพยากรใช่ อ่า
รู้เห็นเป็นใจด้วย เอาบิ๊กเอ็มมาเกี่ยวข้อง อืม

บอกว่าหนูกำลังถามว่าตัวละครอีกหนึ่งคุณลีน่าจังบอกว่า
วันนี้อะไรนะที่ว่าเส้นสมองจะ

จังลีน่าจังเขาออกมายอมรับเขาเขาก็โปรโมท
เขาก็รู้สึกเขาตกเป็นเหยื่อเป็นแพ้เหมือนกันก็พูดกับใครบิ๊กเอ็ม

ทีนี้หลังจากที่ทางลูกชายออกมาพูดใช่ไหมคะ
เมื่อคืนนี้คุณเพชรพันปีโพสต์สเตตัสเฟซบุ๊กยาวแบบ
ยาวเวอร์ยาวมากอธิบาย นู่นนี่นั่นโน่น ค่ะ
จนกระทั่งวันนี้ไปออกรายการพี่หนุ่มใช่ไหมคะ

เดี๋ยวมาอัปเดตเรื่องรายการของพี่หนุ่มเนาะโหนกระแสว่าเขาพูดยังไง

มันมีประเด็นคุณเพชรพันปีเนี่ยมีประเด็นหลายเรื่อง
หวยทิพย์ยี่สิบสี่ล้านเรื่องหนึ่งแล้ว
แล้วก็เรื่องที่ว่าขายเพชรขายพลอยปลอม

เออ เขาบอก จริงเหรอแม่มันได้เหรอแม่

เหมือนสั่งมาจากแบบออนไลน์

ขายคนเขาเก้าร้อยกว่าบาทเกือบพันนึงอะไรอย่างนี้
และประเด็นที่ตอนนี้เขากำลังโดนอยู่คือ
เขาอะไปอ้างว่าเขาสามารถเอาดวงของลูกค้าเนี่ยไป
ไว้ใต้ฐานพระแก้วมรกฏเพื่อเสริมดวงได้

เพราะพระแก้วมรกฏไม่ใช่ว่าใครจะเข้าไปถึงได้
ถามว่าคนเข้าถึงได้คือตอนที่มีการเปลี่ยนองค์
เปลี่ยนอะไรตามฤดูกาลซึ่งนั่นก็คือต้องเป็นทางเบื้องบนเท่านั้นถูกไหมคะ

คือเรื่องนี้แหละวันนี้ทนายรณรงค์แก้วเพชร
ประธานเครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคม
เขาพาเขาพาผู้เสียหายกว่าสามสิบราย
ไปแจ้งความร้องทุกข์ที่กองบังคับการปราบราม

ให้ดำเนินคดีกับร้านเพชรพันปีหรือว่าคุณเพชรพันปีนี่แหละ
ข้อหานักนะคะคือข้อหาช่อกงประชาชน
เขาบอกมีผู้เสียหายซื้อเพชรซื้อเครื่องรางไปแล้ว

ถามว่าไม่ตรงยังไงบ้าง

อะไอ้เรื่องยี่สิบสี่ล้านหวยทิพย์ถูกจริงไม่จริง

มีคนหลงเชื่อไปซื้อเครื่องรางของขลังมาเยอะ
สืบเนื่องจากที่เขาบอกว่า
มาซื้อเพชรของเขาแล้วถูกหวยนี่แหละ

ได้คุยกับสองคนที่เป็นผู้เสียหายนะคะ
คนแรกเนี่ยเขาบอกว่าเขาซื้อเครื่อง
จ่ายเงินไปเสร็จรับของมาพินิจพิจารณาดูแล้วคุ้นเหมือนเคยเห็นมันอยู่ในลาซาด้าฮะ
เขาไปเช็คของดูปรากฏว่ามันสั่งมาจากลาซาด้านี่แหละราคาขาย๑สี่สิบเก้าบาท
แต่ว่าร้านอะให้เช่าบูชาในราคาเก้าร้อยเก้าสิบบาทเขาก็ถามว่าคุณทำไมขายแพงอะ
เขาก็บอกอ๋อมันมีการเข้าพิธีปลุกเสกใส่แล้วชีวิตจะดีขึ้น
คนก็อยากทำอีกคนนึงกรณีแหวนเพชรค่ะ
เขาบอกว่าก็ร้านอ้างบอกว่าเป็นเพชรน้ำร้อยคือเพชรขาวใสไร้สี
พอเอาไปตรวจสถาบันเพชรอ้าวเป็นเพชรมีตำหนิ
พลอยที่ล้อมเพชรดันเป็นของปลอมอีก
นี่ถ้าใครดูเพชรดูพลอยไม่เป็นหรือไม่ได้อยู่ในวงการนี้เนี่ย
ไม่ออกเลยนะว่าอันไหนแท้อันไหนปลอม
อันนี้ถ้าจำได้คืออาจารย์วิรดาเป็นคนมาโพสต์แฉก่อน
ที่ว่าเอาโพสต์ใบเซอร์ใบตรวจสอบจากสถาบันเพชรมาตรวจเลยว่า
เนี่ยซื้อไปพอเอาไปตรวจจริงปรากฏว่าไม่ใช่

คดีนี้เนี่ยไปฟ้องร้องในข้อหาช่อกงประชาชนก็จริง
แต่จะเข้าข่ายไหมเนี่ยนะคะ

สามารถเอาดวงเขาไปไว้ใต้ฐานพระแก้ว
รกฏได้ถ้าสมมุติว่าทำได้จริงทำได้เหรอ

เพราะเป็นสถานที่ที่สำคัญศักดิ์สิทธิ์ เอาง่าย

ไม่มีใครได้เห็นใช่เออไม่ได้เข้าไปแบบสักการะใกล้

สามารถ ใต้ฐาน จะไปทำได้ยังไงใต้ฐาน

เขาบอกว่ามีเขาเรียกเป็นเป็นเดือยเหรอ

ถูกเพราะว่าครั้งหนึ่งแบบว่าเคยมี
ไม่ใช่แบบเป็นองค์องค์พระแล้วมีเนยเดินลงมาข้างล่าง อืม

ถ้าคุณทำได้จริงอย่างที่คุณโฆษณาไว้ว่า
สามารถเอาดวงไปไว้ใต้ฐานพระแก้วมรกฏได้

แต่ถ้าคุณทำไม่ได้ คุณโดนแน่
เพราะว่ามีผู้เสียหายเป็นจำนวนมาก
หลงเชื่อโฆษณานี้

แล้วก็เสนอผู้บังคับบัญชาสั่งการเรียบร้อยแล้ว

ยินดีเปิดใจกับทุกรายการในการชี้แจง

หลังจากปล่อยให้ทุกคนเนี่ยพูดกันมาหมดแล้ว

ออกรายการพี่หนุ่ม ไปหาพี่หนุ่มนะคะซึ่งเธอบอกอะขอชี้แจงประเด็นที่ลูกค้ารวมตัวไป
ร้องเจ้าหน้าที่เรื่องหลอกขายเพชรก่อนละกัน เธอบอกว่าเธอไม่ได้มีเจตนาจะหลอก แล้วก็ไม่ใช่ว่าจะไม่รับผิดชอบลูกค้า ทุกโพสต์ที่มีการเผยแพร่ไปเนี่ย เธอยืนยันว่าเป็นทองคำแท้ แต่เธอไม่เคยบอกนะ ว่าแท้มากหรือน้อย อ่า อ่า ไม่เคยบอกว่าแท้ มากหรือ น้อย เเอ้า เห็นไหมล่ะ อืม อืมอืมโป๊ะ เวอร์ พราะมันคือเทคนิค
การขายเธอบอกแบบนี้ การใส่ทองใส่เพชรเนี่ยคนใส่เขาไม่ถามกันหรอกว่าคุณใส่กี่เคสมมติว่า พี่มดแหวนที่มือเนี่ยกี่ เค หรอคะอะไรอย่างเงี้ยเออเขาบอกว่าเขา ครับ เอา ไม่ ตอนเวลาโฆษณา
เธอบอกแค่ว่าเป็นทองคำแท้แค่จะแท้มากหรือน้อยเท่านั้น
แค่แท้มากหรือน้อย แค่นั้น keyword คือแท้มากหรือน้อยนะคะ อะสินค้าชิ้นไหน
ออกมาแฉคุณนวัดออกมาแฉบิ๊กเอ็มออกมาพูดออกมายอมรับสารภาพขอโทษ
อาจารย์ริรดาออกมาแฉลูกชายเพชรพันปีออกมาแฉ
ล่าสุดวันนี้ตัวละครสุดท้ายคุณเพชรพันปีมาออกรายการพี่หนุ่มใช่ไหมคะ
เรื่องทองปลอมที่ว่าไปช่อกงผู้ประชาชนผู้บริโภคหรือเปล่า
ก็อย่างที่บอกที่พี่มดบอกไปเมื่อกี้นี้ว่าเขาบอกว่ามันเป็นเทคนิคการขาย
เขาบอกว่าทองแท้แต่ไม่ได้บอกว่าแท้มากแท้น้อย
ก็เหมือนกันเขาบอกว่าเพชรแท้แต่ไม่ได้บอกว่าแท้มากหรือแท้น้อย
ส่วนประเด็นเรื่องหวย ยี่สิบสี่ ล้านค่ะ อันนี้เขาพูดไว้ค่อนข้างชัดเจนเลยนะสำหรับคุณเพชรพันปีบอกว่า
ถ้าเรื่องนี้ไม่ทำกันเป็นทีมมันทำไม่ได้หรอก
มันต้องรู้เห็นเป็นใจกันทุกอย่างอยู่แล้วไม่ใช่จะมาเอาตัวรอด
นี่ ทุกคนมาทำเรื่องนี้ก็ต้องได้ผลประโยชน์กันหมด จะมาโยนให้กันไม่ได้
และที่ดิฉันไม่ออกมาพูดตอนแรกเพราะจะรอปิดจ๊อป
หวย ยี่สิบสี่ ล้านนี้เป็น ยี่สิบสี่ ล้านทิพรส เพราะมีหลากหลายรสชาติ หลากหลายตัวละคร โอ้โห

ใครจะเอาตัวรอดอย่างเดียวโบ้ยไปคนนู้นคนนี้ไม่ได้
จะมาบอกรู้เท่าไม่ถึงการคนนั้นหลอกคนนี้หลอก

อุ้ยนางเสี้ยกลับเนอะแล้วจะจบเหรอเนี่ย

อันนี้คือประโยคนี้พี่เช้าพูดถูกจับมือไว้แล้วไปด้วยกัน

มีคลิปเสียงผู้หญิงสองคนคุยกันหลุดออกมาด้วย อ่าฮะ
บอกแล้วว่าเป็นเสียงเป็นเสียงของคุณลีนาดา คุยกับคุณเพชรพันปี นะฮะ อืมเรื่องว่าจะส่งไปแล้วก็ได้ไอ้นี่ด้วยไงที่ว่าจะได้อะไรนะ ได้ได้ก็เป็นตัวหลอกไง จัด อืม อ่า
ตั้งเป็นรางวัลจัดตั้งจะไปให้กำลังใจไลฟ์แล้ว ก็เอา บิ๊กเอ็มอุ้ยมีมันแหมตีความ ได้เยอะเนาะ อือ ฮึ นั่นแหละเราไปฟังเพราะ เราได้แต่อ่าน นานๆทีวันนี้นางก็เปิดใจถึงเหตุการณ์ทั้งหมด ไปดูซิไม่ได้จบง่ายๆแน่นอนเรื่องนี้อะไปดูกันมหากาพย์เรื่องนี้ฮะ เพราะคุณไม่ต้องตี อะ ครับ เออ ค่ะ
แจ้งในรายการโหนกระแสไปแล้วค่ะว่าการถูกหวย ยี่สิบสี่ ล้านเนี่ยนะคะเป็นการเซตฉากขึ้นมาค่ะ คนที่รู้เห็นนะคะก็ก็เริ่มมาจากที่อาจารย์ลิลดานะคะมามาให้หาสปอนเซอร์ให้นะคะ แล้วก็ เราก็ร่วมเป็นสปอนเซอร์ด้วยโดยการเราให้เพชรไป คือถ้าสมมติว่าถูกใบเดียวเนี้ยมันก็ไม่ดังใช่ไหมคะเขาก็ไหนๆดาราถูกทีมันก็จะน่าน่าจะ

หมดทุกคนนะฮะ ไม่รอดครับ ไม่รอด รอดูหลังจากนี้แหละแม่ เออก็เขาบอกแล้วไงว่าจะมาโบยให้ใครไม่ได้มันต้องรู้เห็นกันหมดทำงานเป็นทีมอายุเท่าไหร่แล้วจะมาบอกว่าโดนหลอก สรุปง่ายๆคือนางไม่ยอมตายคนเดียว โอ้โห จะโดนกี่กระทงบ้างเนี่ย คือตอนนี้ต้องบอกก่อนว่ามันยังไม่เป็นคดีความนะคะไอ้เรื่องหวยทิพย์ยี่สิบสี่ล้านน่ะตอนนี้ที่มันเป็นคดีความจริงๆก็คือเรื่องที่ว่า ขาย
ช่อโกงเออเรื่องเพชรเรื่องทองที่มีผู้เสียหายมาแจ้งความ ร้องทุกข์ แต่พี่ว่าหนักสุดคืออะไรรู้ไหม ใต้ฐานพระแก้วเนี่ยแหละ อืม อืมเนี่ยแต่ อันเนี้ยคดีเนี้ยมันเป็นของคุณเพชรพันปีคนเดียวไงคนอื่นที่มีอะบิ๊กเอ็มเอยหมอดูลินลดาเอย ลีน่าจังเออคุณลีน่าจังมันมันมันยังไม่ได้เป็นคดีความหรืออะไรใดๆคือถ้าตรงนี้จะจะมีผลกระทบก็คือความน่าเชื่อถือมันก็จะหมดไปบิ๊กเอ็มก็โดนรับผลกระทบไป แล้ว มันยังไม่ได้เป็นคดีค่ะมันก็เลยยังยังไอืม อ่าฮะ ไม่ไม่ได้มีอะไร ต้องม่ไม่รู้ว่าจะเข้าข่ายตรงไหน
วันนี้บิ๊กเอ็มเขาออกมาเคลื่อนไหวนะที่ที่มันเป็นแบบเหมือนพูดเหมือนคำ
แอคชั่นเข้าปงเข้าป่าเนี่ยบิ๊กเอ็มกวาด
เขาก็ให้เบอร์แม่เขามาก็เลยไม่เป็นไร
ออกรายการกระชาพาก็ได้มั้งถ้างั้นอะออกปะล่ะ อ่า

ช้อนนี่ช้อนซื้อใช่ไหมคะ ไม่ใช่ ช้อนส้อมค่ะ พาทาน จนเต็มไปหมดแล้วเนี่ยไม่รู้จะทำอะไรแล้วเนี่ย ข่าวใส่ไข่ สดกว่าไทย ใหม่กว่าเดิม เพิ่มเวลา